แต่เรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางเนี่ยนะ
อาจจะไปลำบากแต่วันนี้มีภาพมาฝาก
ใช่ค่ะไปตามมาให้ วันนี้ส่งท้ายปี
ท่านผู้ชมครับแสงสุดท้ายของประเทศไทย
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเอามาฝากฮะ
สวยมาก แหลมพรมเทพจังหวัดภูเก็ต
ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับ โอ้โห แค่เห็นก็นะ

คือพอพระอาทิตย์ตกตรงนี้เนี่ยพ้นลับขอบฟ้าทะเลตรงภูเก็ตตรงนี้ไปเนี่ย
นี่คือแสงสุดท้ายของปีนี้ละ
ก็มีประชาชนในพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวไปกันพอสมควรนะฮะ
ใช่ค่ะก็ไปนั่งรอเก็บแสงสุดท้ายของปีเนี่ย
จังหวะที่มันทอดลำแสงมาแล้วก็สะท้อนขึ้นผ่านน้ำนะสวยจริง
นี่นะ คุณศักดิ์สิทธิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
พระอาทิตย์ ตก แล้วก็พ้นขอบฟ้าขอบน้ำทะเลไปเนี่ยนะ
นาฬิกายี่สิบนาที นะฮะเป็นแสงสุดท้ายนะครับ
ความทรงจำส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อะไรที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านไป
ให้มันรับไปกับขอบฟ้าพร้อมกับพระอาทิตย์ปีสุดท้ายนี่แหละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แสงแรกขึ้นมาเนี่ยก็มาพร้อมกับสิ่งดีก็แล้วกัน
เริ่มกันใหม่นะคะ โรคภัยไข้เจ็บให้มันหายไปให้หมด
สู้ไปด้วยกันป้องกันด้วยกันนะฮะ โอ้โห เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจอยู่เหมือนกันนะ ค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้เที่ยวก็เอาภาพมาฝากกันครับทุกผู้ชมครับ